แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

ถึงเรื่องราวครั้งแรกของน้องรอนไปแล้ว วันนี้แหละค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะพูดคุย
กับเรื่องราวของคนที่น้องรอนรักและคนที่รักน้องรอน
แต่จะเป็นใครบ้างต้องติดตามเลยค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่บ้านประจันบาลเหมือนเดิมนะคะ
ในช่วงผู้ชายในฝันของเราในวันนี้

ถามเรื่องครั้งแรกกันไปแล้ว ค่ะ แบบว่าเหงื่อตกกันไปเลยทีเดียว

ครั้งแรกที่เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่นะ

ถามกำกวมมากฉันชอบ นางมกำกวมกำกวม
ไม่ได้ไม่รู้ว่าแบบว่าจะถามน้องว่า
การที่แบบว่ามีแฟนครั้งแรกที่คบกันเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
ครั้งแรกเมื่อไหร่เอาที่แบบคบกันจริงๆ puppy love อะ เออ

เพื่อนหัวหน้าห้องคนนั้นไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาเอา puppy love อะ

เราจะแอบเป็นสายแบบแอบชอบคนอื่น

แล้วจุดไหนที่แบบว่ารู้สึกว่า
สำหรับผู้หญิงนะที่เป็นสะดุดตาเรามากที่สุด

อะไรคะ

ฉันไม่เชื่อพี่สุนา โอ้ยอึดอัด

เรื่องมันเป็นยังไงคะ ใคร ใคร เรื่องมันเป็นยังไงคะพูดมา สาวขนมจีบใครครับ คืออย่างอย่างในบ้าน
ใช่ไหมครับมันจะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะเพราะว่ามันก็จะแบบไปร่วมงานกันอย่างเงี้ยครับ
ปากเขาคนนี้เลยเรามีมายืนยัน ดูซิว่าน้องเขาจะตอบว่าอะไร

บ้าพลังอะเหมือนเป็นนักเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบพลังเขามาเต็มร้อยมากเงี้ยตอนนั้นกีจะรู้สึกไม่ค่อยชอบรอน
มีครั้งหนึงที่ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเออแบบอยากเป็นแฟนกับรอนอะไรเงี้ยแต่แบบรอนไม่เอากีเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะรอนก็เคยพูดกับกีว่าแบบโอ๊ย ข้าไม่เอาเองหรอกอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคงไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคเลยอะ
คือไม่ใช่หรอกคือมันเป็นเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาจนมันรู้สึกว่า
มันไม่ควรจะเปลี่ยนสถานะเป็นอย่างอื่นแล้ว มันแบบมันคงได้ได้เท่านี้
มันถ้าเกินกว่านั้นมันมันความเป็นเพื่อนมันก็จะหายไป
มันก็จะเป็นอีกสถานะหนึ่งซึ่งมันก็
ก็เลยรู้สึกว่าเออการเป็นเพื่อนนี่แหละคือที่ดีที่สุดแล้วค่ะ

ฉันแบบมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
เรียกฉันเราอะไรเงี้ยค่ะเองข้าอะไรเงี้ยแบบข้ามีครอบครัวอย่างเงี้ย

คือตอนนี้รอนเขาไม่ได้มองเรื่องแบบจะมีมีคนรัก

เพราะว่าแบบมันก็ได้เป็นแบบครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอะไร
ก็จะแบบแม่ร้อนก็จะได้อุ้มหลานอะไรอย่างนี้
ก็รอนรอนก็ชอบเด็กรอนเขาก็ดูรักเด็กอะไร

กินมีปัญหาอะไรกินก็จะคอยแบบปรึกษารอน

แล้วก็รับรู้เรื่องราวของกีทุกๆเรื่อง
ค่ะก็เลยกลายมาเป็นเพื่อนที่สนิทมาก

แล้วก็ลอนเป็นคนจิตใจดี

เป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับคนอื่น

ครอบครัวแล้วก็เขาเป็นคนที่โชคดีมากที่

ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องทางบ้าน

เขาก็เขาก็มาบ่นบ่นบ่นบ่นกับกินนะเรื่องอะไรเงี้ย

หรือแม้ว่ากระทั่งกินมีปัญหาอะไรกินก็

คือเหมือนเราก็ช่วยกันไปในทางที่ดี

โอ้ แม่นี่เพื่อนสนิทเลย
ไม่มีทางจะไปเป็นกิ๊กเป็นอะไรได้แน่นอน

คือจะบอกว่าคืออย่างกรีนนะครับ
ด้วยความที่ผมผมทำงานตั้งแต่เด็ก
และคลีเนี่ยจะอายุมากกว่าผมปีหนึ่ง
ในรุ่นเดียวกันแล้วก็เราทำงานมาด้วยกันครับ

ทุกวันนี้ก็คือเขาก็ทำงานทำการของเขานะ

คือเราเห็นคืออย่างในรุ่นห้าเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความผูกพันในเรื่องของการทำงานด้วยกันอย่างค่อนข้างเยอะ

เรามาพูดเรื่องแบบว่า สิ่งที่เราบอกว่าประทับใจ ครับ
คือของขวัญอันนี้เป็นของขวัญที่ตัวเองชอบมากด้วย

อย่างหนังสือจริงแล้วมันไม่ใช่เล่มจริงนะครับ
จริงเนี่ยมันเป็นตอนป๓ครับ

เป็นคนที่เขาชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว
แล้วเราก็แม่ชอบอ่านหนังสือให้ฟังค่อนข้างบ่อย
เป็นเป็นเล่มแรกเลยที่ทำให้เราเนี่ย

แล้วก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่คุณแม่ซื้อให้

คือคุณแม่ซื้อให้เองหรือว่าลองว่าอยากได้

แฮร์รี่พอตเตอร์ เลย อะ มานะมานี ชูใจอยู่เลย เออเจ้าแก่เจ้าโต เรา ไม่มี เรามีเจ้าแก่ด้วย เออ มา นี่มังกรไม่ ใช่ก็เนี่ยแต่ว่าคือ มันมัน

ไม่ใช่เล่มจริงนะครับคือเล่มจริงเนี่ยคืออยู่ผมหาไม่เจอ
แล้วเนี่ยพอมีปกแข็งอะไรอย่างนี้ครับเขาก็จะซื้อมาให้

ดูเป็นผู้ชายแบบว่า อบอุ่น อบอุ่น มีสาระ

พรุ่งนี้ก็ยังมาอีกนะคะโอเคค่ะแต่ไม่เหม็นเปรี้ยวนะ ไม่เหม็นเปรี้ยวครับผมไม่เหม็นเปรี้ยวชูเช็ค
มีห้องน้ำ เช็คก่อน ให้นางถอดเสื้อก็ได้

ทีมงานหลายคนนะบอกว่าช่วยสะบัดสะบัดเสื้อนางให้หน่อยสิ
เห็นแล้วเป็นอะไร สะบัดหน่อย
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วจ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูรายการย้อนหลังนะคะ

สวัสดีค่ะ